ก่อนหน้านี้ไม่นาน คุณมดดำได้เดินทางมาที่วัดยางใหญ่ครั้งแรก
และได้เข้ามาไหว้พระประธานในวิหาร ซึ่งในขณะนั้นยังบูรณะไม่เสร็จ
และได้เจอกับหลวงพี่องค์หนึ่ง และได้เผลอทักว่า
หลวงพี่หน้าโทรมเหมือนตายมาแล้วเลย ปรากฏว่าท่านตอบกลับว่า
ท่านได้ตายไปแล้วและฟื้นขึ้นมาใหม่ เพราะท่านทราบว่
จะมีคนมาบูรณะวิหารให้ จนเวลาล่วงผ่านไปหลายต่อหลายเดือน
ก็ยังสร้างฐานไม่สำเร็จ จนวันหนึ่ง ระหว่างที่นอนพัก
คุณมดดำเล่าว่าได้ยินเสียงกระซิบมาทวงสัญญา
ตัวเองที่มาเชื่อเพราะว่าเขามาเข้าฝันจริงๆ ก่อนที่จะจะทำปุ๊บอืม
สัญญาอะไรไว้ทำไมไม่มาทำ

ในฝันแต่ได้ยินเป็นแค่เสียงนะ
จนพยายามศึกษาพยายามคุยกับเจ้าอาวาสจนสนิทว่า
เจ้าอาวาส ท่าน พระองค์เนี้ยคือพระอะไรกันแน่

คุณมดดำจึงโพสต์ข้อความลงใน ไอ จี ส่วนตัว
เพื่อหวังว่าจะได้นำเงินที่ได้กลับมาสร้างต่อให้สำเร็จ
ซึ่งก็ทำสำเร็จอย่างรวดเร็ว
จริงๆประวัติความเป็นมาของพระพุทธรูปองค์นี้
เขาเรียกว่าหลวงพ่อวัดยางใหญ่

เรียกพ่อท่านเจ้าวัดพ่อท่านเท่นพ่อท่านยาวเรียกหลวงพ่อวัดยางใหญ่พ่อท่านยางใหญ่ แล้วแต่คนจะเรียกเดิมเนี่ยวัดร้าง แล้วแต่
หก มีการยกสถานะจากวัดร้างขึ้นเป็นวัดมีพระภิกษุจำพรรษา
ชาวบ้านเข้ามาทำกินและก็ทำไร่ยาสูบ
แล้วก็ไปเจอจอมปลวกบริเวณตรงจุดนี้
ขุดจอมปลวกเพื่อที่จะปรับพื้นที่
และก็เจอชิ้นส่วนของพระพุทธรูปเป็นพระพุทธรูปหินทรายแดง
ก็คือองค์นี้ ครับ
จากนั้นก็พศสองสี่
คณะญาติโยมก็ รู้ว่าในสมัยนั้น
หลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์อัตการหรือว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
ท่านจะบูรณะพระพุทธรูป
เก่าแก่หรือว่าพระพุทธรูปสำคัญ
โยมก็ไปบอกท่านหลวงพ่อจะบูรณะหรือไม่
ท่านก็บอกว่าท่านมองดูแล้วต่อไป
ภายภาคหน้าวัดนี้จะเจริญท่านจะไปบูรณะให้
ก็คือเอาจริงคนที่บูรณะพระองค์นี้ก็คือ
พ่อท่าน คล้าย ท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ครับผ

พระพุทธรูปองค์นี้อายุอนามน่าจะหลายร้อยปีแล้ว
ใช่ครับเพราะเป็นพระพุทธรูปหินทรายแดง
ดินทรายแดงที่อยู่ในในพื้นดิน ใน

จอมปลวกคุมไว้หมดเลย